เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่จังหวัดระยองนะคะมีผู้หญิงสองคนเขาขับรถไปด้วยกัน
นั่งรถกันไปสองคนปรากฏว่าอยู่ดีมีรถเก่งอีกคันนึงมาประกบ
มีรถจักรยานยนต์มาสี่คันประกบหน้าประกบหลัง
แล้วก็พยายามจะทุบรถพยายามจะเปิดประตูรถของเธอเพื่อที่จะทำร้ายเธอ
ครับ แล้วก็แบบมีแบบพยายามจะดึงหัวผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับด้วยนะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เนี้ย คนที่มารุมเนี่ยเป็นสิบคนเลยนะ ครับ
ผู้หญิงนั่งอยู่ในรถแค่สองคนนะคะเดี๋ยวไปดูสภาพรถนะ ถูกทุบถูกกระชากเนี่ยค่ะ
โอ้โห เธอก็เลย ใช่เธอก็ไปแจ้งความที่สภ.ผู้หญิงสองคนจะสู้ยัง ไงฮะ ครับ เมืองระยอง
ให้ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี นี่เป็นสภาพรถเก่งนะคะ
ที่ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายเกือบสิบคนนะคุณผู้ชม
ใช้ทั้งหมวกกันน็อกนะคะใช้ทั้งมือเนี่ยทุบรถของเธอจนพังเสียหาย
รถคันนี้มีผู้หญิงอยู่กันสองคนค่ะแล้วเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
เขารอดมาได้ยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมคะเขาก็ต้องตัดสินใจ
เร่งเครื่องแล้วถอยรถคือถอยแบบไม่สนใจอะไรแล้วอะ ครับ
ไม่รู้จะชนหรือไม่ชนอะถอยรถหนีออกมาถึงรอดมาได้เนี่ย
คือคิดว่าเป็นไงเป็นกันแหละ ถูกแต่ก็ถูกทุบอยู่แบบเนี้ย
แล้วก็แชร์กันต่อเยอะเลยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปที่หญิง
ผู้เสียหายทั้งสองคนเพื่อถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เธอก็ยินดีให้ข้อมูลกับเราแล้วก็พาไปดูรถที่พังเสียหายด้วย
ผู้หญิงที่เป็นคนขับเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ขับมาจอดขวางหน้ารถเก๋งของพวกเธอ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์มาอีกสี่คัน
สองคันเนี่ยมาดักข้างหน้าอีกสองคันมาประกบข้างหลัง
แล้วก็มีผู้ชาย แปดถึงเก้า คนลงจากรถแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกค่ะ
ทุบกระจกรถจนกระจกฝั่งคนขับแตก
ชายชะกันคนนี้นะคะเอามือล้วงมากระชากผมอะ
กระชากผมผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งด้านข้างคนขับอะค่ะ แล้วก็ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ ครับ
ส่วนผู้ชายที่เหลือก็ใช้หมวกกันน็อกทุบกระจกรถรอบคัน
พยายามจะเปิดประตูรถเหมือนกับจะเปิดประตูแล้วก็ดึงเธอออกมาจากรถ
เพื่อที่จะลากไปทำร้ายอะค่ะ คนขับก็เลยตัดสินใจ
เข้าเกียร์ถอยแล้วก็ถอยเลยนะไม่สนใจว่าจะชนใครคืออยากจะฝ่าวงล้อมออกมาให้ได้
เหยียบก็เหยียบอะ ถูกต้อง พอฝ่าวงล้อมออกมาได้ก็ตัดสินใจไปสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ
หญิงสาวทั้งสองคนผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าเขาจำได้ค่ะ
ว่าชายชะกันกลุ่มนี้มีคนนึงเป็นสามีของเพื่อนสาวในกลุ่มของเธอ
เธอก็เลยคาดว่าสาเหตุที่มีการมาพยายามทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
เป็นเพราะว่าเธอทั้งสองคนได้นัดเจรจากับเพื่อนสาวในกลุ่ม
เพราะว่ามีปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวเป็นเรื่องระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงอะค่ะ
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าสามีของผู้หญิงคู่กรณีไม่พอใจ
ครับก็เลยไปนัดพวกรวมตัวมาทำร้ายเธอสองคน
คือมาเอาคืนแทนผู้หญิงอีก ฝั่งหนึ่งู นะ ฮะ ครับถ กคาด ว่าน่าจะ เป็นอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
ลองฟังเสียงหญิงสาวผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
เหมือนคนนี้ก็ทุบคนนี้ก็ทุบด้านหลังคือทุบรถบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
คือรอบรถเลยเราก็ก้มอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะยิงเข้ามา
เขาจะใช้อาวุธอะไรบ้างแต่ที่ แต่ที่เห็นเห็นก็คือเขาใช้อิดตัวหนอน นะคะ
ซึ่งตอนที่เราที่เกิดเหตุเนี่ยเราขับรถมาอีกตลอดมันยังอยู่ด้านหน้าอยู่
เป็นเรื่องที่เพื่อนผู้หญิงด้วยกันผิดใจกันเองทะเลาะกันเองบาดหมางกันเอง
ซึ่งผู้ชายไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตั้งแต่ที่แรกแต่ผู้ชายนะคะคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือมีการเข้ามาแทรกแซง ข่มขู่ คุกคามเรานะคะ ด้วยด้วยรายละเอียดก็คือ แล้วก็ข่มขู่คุกคามเรา
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้แต่ก็คือเราโดนคุกคามก่อนเรา
ก็เลยโดนข่มขู่เราก็เคยเราก็เลยขอนัดที่จะคุยกันปรับความเข้าใจกันแต่เหตุการณ์ที่ได้ก็คือกลับกลายเป็น
โดนรุมทำร้าย คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกนะคะ
ขับมาจอดขวางหน้ารถเก๋งของหญิงสาวสองคนผู้เสียหายนะคะ
หลังจากนั้นมีรถจักรยานยนต์สี่คันมาดักด้านหน้าสองคัน
ด้านหลังสองคันนะคะอย่างที่เห็นในภาพแล้วก็มีชายชะกันเกือบสิบคนลงมา
ถอดหมวกกันน็อกทุบกระจกรถจนกระจกฝั่งคนขับแตก
แล้วก็เอามือล้วงไปกระชากผมทุบตีทำร้ายร่างกายหญิงสาว
ที่นั่งอยู่ข้างคนขับจนได้รับบาดเจ็บ ชายฉกรรจ์ที่เหลือก็ช่วยกันใช้หมวกกันน็อก
กระจกรถรอบคันจนกระจกรอบรถแตกละเอียดแล้วก็พยายามจะล้วงเข้าไปในรถนะคะ
เหมือนกับว่าตั้งใจอยากจะเปิดประตูเพื่อที่ลากผู้หญิงสองคนนี้ลงมาเพื่อที่จะทำร้าย
จังหวะนั้นล่ะค่ะผู้หญิงที่เขาขับรถเขาก็ตัดสินใจเข้าเกียร์ถอย
ฝ่าวงล้อมของกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้หนีเอาชีวิตรอดมาได้
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด
กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ใช้เวลาก่อเหตุรวมๆเนี่ยประมาณสักสามนาทีได้นะ
ถือว่าเธอมีสติดีในการเอาตัวรอดมาได้นะครับ
ไปดูฝากฝั่งของตำรวจกับเรื่องของคดีบ้าง
ร้อยตำรวจเอกเลิศศักดิ์วังคีรีนะฮะเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยอง
เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยได้ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุคือที่บริเวณถนนข้างสวนศรีเมืองระยองนะครับ
พร้อมกับผู้เสียหายก็ได้มีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ประกอบกับการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุทุกจุดเลย
โดยจากคำให้การของผู้หญิงผู้เสียหายสองคนเนี่ยคาดว่า
สาเหตุมาจากปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน
เบื้องต้นเนี่ยรู้เบาะแสของกลุ่มชายชะกันแล้วคาดว่าก็มาสักประมาณสิบคนแหละนะฮะ
ก็จะมีการออกหมายเรียกกลุ่มชายกลุ่มนั้นเนี่ยมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ